แน่นอนพอหลังจากกำหนดการมาในเดือนกันยายน
แต่พอเขาทำหนังสือถึงรัฐบาลในส่วนของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ทำหนังสือถึงรัฐบาลไปนะครับก็ทำให้หลายฝ่าย
ก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะกลับมาเตะได้เร็วขึ้นไหม
คือลุ้นเพราะว่าสถานการณ์ในช่วงนี้
เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในไทยดูดีขึ้นด้วย
แต่ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
แม้ว่าจะมีการส่งจดหมายหรือแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างไรก็ตาม
กำหนดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจะยังแข่งในเดือนกันยายนเหมือนเดิมค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมายืนยันค่ะว่า
แข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่มีกำหนดการจะกลับมาแข่งขันในเดือนกันยายน
ไม่มีการเลื่อนกำหนดให้แข่งเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ
แม้ว่าล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพิ่งจะส่งหนังสือขออนุมัติทางรัฐบาลในการให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งค่ะ
ซึ่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกนะคะว่า
แม้ว่าจะมีบางสโมสรที่เสนอว่าให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันในเดือนกรกฎาคมไหม
หรือจะสิงหาคมหากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คลี่คลายเร็วขึ้นค่ะ
แต่ว่านายกสมาคมก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการแข่งขัน
ก็จะต้องเชิญสโมสรมาประชุมกันอีกครั้งและก็จะต้องให้มีมติในที่ประชุมออกมาอีกครั้งด้วย
เพราะว่าณตอนนี้นะคะสโมสรก็มีแผนการไปแล้ว
นอกจากนี้ก่อนที่เกมการแข่งขันฟุตบอลจะกลับมาแข่งขัน
อย่าลืมว่าจะต้องเผื่อเวลาให้เหล่าสโมสรเรียกนักเตะกลับมาซ้อมก่อนล่วงหน้าหกสัปดาห์ด้วยกันค่ะ
ก็คือจะกลับมาแข่งขันกันยายนนะคะ
รวมถึงเรื่องการกลับมาแข่งขันกันยายนก็ได้แจ้งให้ทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
คือถ้าจะเปลี่ยนจริงผมว่าก็คงต้องคุยกันอีกหลายฝ่ายนะครับ
ซึ่งขั้นตอนตรงนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนนะครับ
คิดว่าทางที่ดีที่สุดนะครับกลับมาในเดือนกันยายน
นะครับอาจจะเป็นทางเลือกที่สมาคมมองไว้ว่า
น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดกับทุกฝ่ายนะครับ

ทางบริษัทไทยลีกเองก็จัดกิจกรรม
เหล่าบรรดานักฟุตบอลได้มีส่วนร่วม

แต่ซีซั่นนี้ให้นักเตะมาลงแข่งขันด้วย

ชนะพลสิกขมณฑลของนครราชศรีมา
ก็แข่งกับจักรพันธ์ไพรสุวรรณของสมุทรปราการ

แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยคู่แรกเป็นชนะพลกับจักรพันธ์ที่แข่ง

ก็คือจักรพันธ์อยู่สมุทรปาการซิตี้

ก็เป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณที่เอาชนะชนะพล
ที่บังคับนครราชศรีมาไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
แล้วประตูที่เป็นประตูที่ต้องบอกว่าโลกโซเชียลเขาก็

เป็นประตูปิดกล่องของทางสมุทรปราการซิตี้
ครับบังคับตัวเอง ยิง ฟรีคิกอันนี้ เลย
คือเขาเป็นคนถนัดลูกฟรีคิกแล้วก็บังคับตัวเองยิงลูกนี้เลย
สะใจมากดูภาพข้างล่างซะก่อน
คือปกติฤดูกาลที่แล้วเนี่ยประตูแบบนี้
จักรพันธ์ทำประตูในลักษณะเช่นนี้ได้บ่อย
นะครับเราก็มาทำได้ในเกมก็สะใจเป็นธรรมดา
แต่เป็นจักรพันธ์พรสัยนะคะมาในนามของทีมราชบุรีมิตรผลเอฟซี
ปรากฏว่าคู่นี้ค่ะเป็นราชบุรีของจักรพันธ์ที่นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรก
สุดท้ายผลการแข่งขันก็เลยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ
ซึ่งรายการนี้จะคัดเอาแชมป์แล้วก็รองแชมป์ของแต่ละกลุ่มเข้าสู่รอบน็อกเอาท์
ในวันนี้ยังมีการแข่งขันอีกสองคู่ด้วยนะคะสำหรับแฟนกีฬาก็สามารถติดตามชมกันได้
ใช่ครับวันนี้ก็มีนักเตะที่มีแฟนคลับเยอะคนหนึ่งของประเทศไทย
อย่างวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญวันนี้แข่งขันด้วย
นะครับเดี๋ยวติดตามลุ้นกันได้นะครับทางเพจของไทยลีกนะครับ